หนึ่งเรื่องพาไปที่ร้านโดนัทกันบ้างนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์เขาเรียกว่าไฟ่กันสนั่นเลยทีเดียว
ชาวเน็ตก็วิพักษ์วิจารณ์กันมีทั้งสองกระแสนะคะ
พนักงานลูกค้า
ไปฟังเสียงความแซ่บร้อนแรงของเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ
กินก็คือมันไม่น่ากินจริงๆฉันซื้อ ฉันซื้อที่มันเฉพาะกินได้ ไม่น่ากินก็ไม่ต้องกิน สาบานเหรอว่ากินได้เนี่ยบอกเนี่ยบอกว่าไม่น่ากินไงแล้วกัดไปแล้วบอกไม่อร่อยแล้วซื้อทำไม ใครพูดว่าไม่อร่อยเธอพูด ไม่มีใครพูด

น่ากิน ค่ะคุณจัดการด้วยนะคะ พอครับ

นี่เลยค่ะคลิปที่ถ่ายมาจากฝั่งลูกค้า
กับกลุ่มพนักงานร้านโดนัท
เหตุเพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้ไปพูดวิจารณ์ขนมโดนัท

เป็นเหตุให้พนักงานของร้านโดนัทชื่อดังเกิดไม่พอใจ

ใช่ สระแอ อ่านะคะ แบบนั้นก็แรงเหมือนกันแหละ แต่ว่าแรงกว่าใช่ไหม
จริงเราแปลเป็นภาษาสุภาพมาให้แล้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญทั้งคู่

มีเป็นสองคลิปนะคะเป็นปากเป็นเสียง

หรอกหลักฐานอะไม่มีหรอก เออ ค่ะค่ะ อะแล้วยังไงคะคนข้างๆเขาก็ไม่ซื้อของคุณหรือเปล่าล่ะ
ทำไมไม่ซื้อ แล้วคุณไปต่อแล้วคุณถามเขาไหมว่าใช้ปลา
ของมันยังเห็นมันอยู่ว่ามันน่ากินหรือไม่น่ากิน
ว่าเพราะอะไรแล้วทำไมฉันต้องถามขนาดเพชรแล้ว

นะคะเขียนข้อความบอกว่าฝากเตือนค่ะ
พนักงานนิสัยแย่มากทำงานบริการแบบนี้อย่าทำเลย

ซึ่งคลิปนี้เผยแพร่ออกไปกลายเป็นกระแสค่ะ
ผู้แชร์คลิปนี้ตอนนี้เกือบหมื่นครั้งแล้วนะคะ

ผู้คนในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหละค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าพนักงานร้านโดนัท
ควรให้ความสำคัญกับงานบริการเป็นที่หนึ่ง

แต่อีกหลายความเห็นที่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นทีมพนักงานคนนี้เหมือนกัน

จริงแล้วมันไม่ควรที่จะต้องมาว่ากันแบบนี้
บางคนก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยเยอะ แล้วก็ติดแฮชแท็กทีมพนักงาน

เพราะว่าลูกค้าเขาพูดตรงหน้าร้าน

พนักงานตามมาตามมาตอบว่าอีกทีหนึ่ง

เขาก็เลยเหมือนกับมองว่าเอ๊ะมันเดินเลยหน้าร้านมาแล้ว

ลูกค้าในคลิปเนี่ยออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงต่อด้วย
บอกว่าตัวเองได้ไปซื้อโดนัทกิน
เพื่อนอยากกินอันที่เป็นสามสีค่ะแต่ว่ามันเละไม่น่ากิน
แล้วก็เป็นทุกอันก็เลยจ่ายเงินแค่อันเดียว
แต่ว่าไม่มีแคทเชียร์หรือว่าพนักงานสักคนหน้าร้านเลย

พอพนักงานออกมาก็ทำหน้าทำตาใสนะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรจ่ายเงินแล้วก็หยิบโดนัทมากินค่ะ

ผู้จัดการเขตของร้านโดนัทเนี่ยได้โทรมาขอโทษ
แล้วก็ให้พนักงานในคลิปพ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้วนะคะ

สอบถามเพิ่มเติมไปยังพนักงานสาวที่อยู่ในคลิปวิดีโอ

ตนเองก็ได้รับผิดชอบนะคะโดยการลาออกจากการเป็นพนักงาน
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะปะทะกับลูกค้า
แต่ว่าได้ยินลูกน้องที่ให้บริการกับลูกค้า
บอกว่าลูกค้าพูดเสียงดังที่หน้าร้าน
บอกว่าขนมไม่อร่อยไม่น่ากินมันเละ
ซึ่งตนเองไม่มีหลักฐานในตอนนั้นก็เลยไปสอบถาม
แต่ว่าคลิปที่ถ่ายมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า
ถ่ายตอนที่ปะทะกับลูกค้ามีอารมณ์กันแล้ว

แล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ทำให้เดือดร้อนด้วยนะคะ
ก็ได้ออกมาชี้แจงขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการหาข้อเท็จจริงกันอยู่ค่ะ